คุณผู้ชมค่ะต่อไปต้องบอกว่าเจอจัง
ปรึกษาอาจารย์ที่ตัวเองนับถืออยู่นะคะ ซึ่งในช่วงวัยเลขห้าสิบบวกขึ้นไปเนี่ยคุณผู้ ชมนี่ตามดอกนะ คะ อืม การ ปรับโงเ่เฮงเนี่ยให้เน้นที่ตรงหน้าผากค่ะ นะคะค่ะ อืมอะห้า สิบกว่าแล้วอะ ขนาดนี้สวย มากนะเออ
เพราะว่าตรงหน้าผาเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าบ่อเงินบ่อทองค่ะ

แล้วก็ช่วงแก้มอย่าให้ตอบนะคะ

พักก่อนแม่บอกให้เธอพักก่อน

การทำศัลยกรรมพี่แจ้งตรงนี้เลยว่า
เฮ้ยมันเหมือนดาบสองคมเหมือนกันนะ

ฉะนั้นการจะทำศัลยกรรมต้องดูดี
ดูเลิกดูงามดูเลิกดูยาม
แล้วก็ดูด้วยว่าที่คุณจะทำคุณจะทำอะไร
ถ้าตอนนี้ในวัยพี่เนี่ยเลขห้าเนี่ย
พี่บอกเลยว่าไม่สมควรที่จะทำจมูกเรียวเล็กแหลมเด็ดขาด
คือโงเห้งจะเปิดก็คือหนึ่งหน้าผากสองขมับที่มันจะได้รูปได้ร่าง
จมูกต้องอวบอิ่มมีโหนกแก้มแบบนี้ค่ะ
เน้นหน้าผากนกนู้น
ใช่พี่ส้มเชงเล่าให้ฟังด้วยนะคะ
ว่าจริงแล้วอย่างที่บอกไปเลยเมื่อสักครู่

นะคะเพราะว่าหน้าเราจะอิ่มเอิบนะคะ
เช่นเดียวกับจมูกใครบางคนจะไปทำจมูกแบบเหลาให้มันเรียวเล็ก

มันอิ่มมันเอิบมันรวยคุณผู้ชม
และอีกสิ่งหนึ่งที่พี่ส้มเช้งทำตลอดเลยก็คือ
ซึ่งพี่ส้มเช้งบอกเลยนะคะว่าอยากจะพาแฟนคลับประจำรายการ

น้องอ้อมใจของเราผู้สื่อข่าวก็ถามเลยคุณผู้ชมว่า
งวดนี้แม่ขอเลขมงคลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือมาหรือยัง
พี่ส้มเชงก็เลยขอบอกผ่านนิ้วแบบนี้คุณผู้ชมดูตาม

อุ้ยอุ้ยมีหลายเลขอยู่นะ
เหมือนแกลังเลนะเลขอะไรบ้างอะสรุปอะ อ่าสองห้า
เออนะคะซึ่งต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีสุดปังของพี่ส้มเช้งจริงนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยค่ะเขาเป็นเจ้าของเฟสติวัลแล้วนะคะ
ใกล้บ้านเลย ลังสิตเฟสครั้งที่สองนี่นี่ไงใส่เสื้อมาโชว์เลยนะคะ ยังไง
ก็ไปม่วนซื่นกันได้นะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่พี่ส้มเช้งเนี่ยไง
เขาแถลงข่าวให้ดูบรรยากาศมันดีมากนะคะ
ก็ฝากเชิญชวนทุกคนนะคะ ไประเบิดความมันกันได้ในวันที่ สองถึงสี่ ธันวาคมนะคะ
ที่รังสิตเฟสนั่นเองรับรองว่าม่วนซื่นนี่นะคะ
ที่สำคัญก็คือปังเพราะว่าเมื่อสักครู่เราได้ดูพี่ส้มเช้งไปแล้ว
โงเห้งอยู่ตรงหน้าผากเปิดรับทรัพย์ไปเลยนะคะ
แต่หัวล้านนี่มันลึกไปหน่อยนี่ไม่ใช่ใช่ไหม?

คุณหมอบอกว่าอาจจะต้องไปเติมตรงนี้ก่อนนะคะ
คุณคุณสองคนพักเรื่องความสวยก่อน